เย็นนี้สักครึ่งตัวสักตัวไหมฮะ

เป็ดพะโล้ที่มีไข่แมลงวัน
ที่สำคัญคือกินไปแล้วครึ่งจาน

ไม่ทันแล้วไม่รู้ว่างับเข้าไปบ้างหรือเปล่า

คือทีมข่าวถามไปที่คุณหวานใจที่เป็นคนโพสต์นะบอกว่า
นี่ไปกินข้าวกับแฟนมานะครับ
กินข้าวกับแฟนมาซึ่งร้านนี้เป็นร้านประจำแถวอยู่แถวคลองหลวงนะครับ

สั่งเมนูเป็ดมาเป็นเป็ดพะโล้นะครับ
เป็ดพะโล้ปรากฏว่าแม่วันนี้มาเจอไข่แมลงวันซะได้ติดอยู่เนี่ยก้อนก้อนโตพอสมควร
คุณหวานใจถามพ่อค้าบอกมันใช่ไข่แมลงวันไหมเนี่ย
แต่จู่เจ้าของร้านเกี้ยวกราดเลยเกี้ยวกราดเลยนะฮะ
บอกร้านเนี่ยเก็บเป็ดแช่ฟรีสอย่างดี

ไม่มีทางหรอกที่จะเป็นไข่แมลงวันไปได้นะ
ไข่แมลงวันมันคงมาวางไข่ตอนคุณนั่งกินอยู่นี่แหละ
นี่เขาบอกแบบนี้เลยจะโทษร้านไม่ได้
ส่วนจะให้ร้านรับผิดชอบนะก็คิดราคาพิเศษให้ลดให้สี่สิบ
จากหกร้อยสี่สิบคิดหกร้อยก็เอาเท่านี้

คุณหวานใจบอกกับแฟนบอกกินไปได้ครึ่งนึงแล้วมาเอก
ทำไมชิ้นนี้แม่มันขาวๆเต็มเลยนะครับก็เลยไม่กล้ากินนะครับไม่กล้ากินต่อแล้วเป็นผมผมก็ไม่กินเอาพี่หวานใจว่าไง
เขาแค่บอกว่า คือตอนแรกเขาก็กินไปเรื่อย
แต่แค่ชิ้นเนี้ยมันเยอะผิดปกติ

ถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่ากินไปแล้ว

เขาบอกว่าเขาลดราคาพิเศษให้แล้ว
ก็คือบิลทั้งหมดนะมันหกร้อย
คือประเด็นแรกเลยที่หนูงงก็คือ
พวกหนูไม่ได้เกรี้ยวกราดอะไรใส่เขาก่อน
แต่ว่าเฮ้ยคือทำไมเขาโมโหใส่เรา

อะไรอย่างเงี้ยที่เราควรจะ โกรธเขาอะไรเงี้ย อืม

เราแค่เหมือนถามเขาไปแค่แค่ว่า

เท่านั้นก็คือเขาก็โมโหเลย
ทีมข่าวพยายามติดต่อไปที่ร้านนะครับ
อยากจะรับฟังคำชี้แจงจากร้านนะครับ

แต่ปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อได้นะฮะ

แถมมาอย่างนี้นะคะ